สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะคุณผู้ชมคะฝนเปิดตัวแรงช่วงต้นฤดูกาลนะคะมีฝนเทลงมาในหลายพื้นที่ค่ะจากการตรวจสอบเนี่ยเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะคะประมาณร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ค่ะอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาค่ะในขณะที่ภาคกลางและ

ณฑลค่ะฝนเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่อุณหภูมิจะร้อนอบอ้าวก่อนฝนตกค่ะคุณผู้ชมวันนี้ดิฉันพาคุณไปที่ประเทศอังกฤษค่ะคุณผู้ชมไปดูฟาร์มนะคะหอยนางรมค่ะที่มีการเทหอยนางรมทิ้งทำไมต้องเททิ้งคะเพราะว่าเขาได้รับผลกระทบจากโรคโควิด
ไม่มีคนมาซื้อค่ะ ก็เลยมีคนไปกว้านซื้อเททิ้งลงไปในทะเลแบบนี้ค่ะ เพื่อเพิ่มระบบนิเวศนะคะ ให้ปะการังเนี่ยมาเกาะค่ะ เพิ่มประโยชน์ให้แก่หอยนางรมนั่นเองค่ะ และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ